เมื่อวานนี้มีการรายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ให้สัมภาษณ์เลยนะครับว่าการที่ขาดชนาธิปสงกระสินเนี่ย
เสียหายต่อกับทีมนะครับ เมื่อวันนี้รายงานตัวแล้วก็ลงฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มีเจชนาธิปสงกระสินนะครับที่เจ็บข้อเท้าถอนตัวออกไป
ถือเป็นสองเกมที่สำคัญเพราะว่าเจอกับทีมที่อันดับโลกดีกว่าไทยนะครับ
ช่วยได้เยอะในการเจอกับคู่แข่งในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะครับ
มีการแบ่งการทำงานอย่างชัดเจนซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีภาพนี้ครับ
มาแทนที่ของชนาทิพย์นะครับ ช่วงเย็นครับได้เดินทางไปฝึกซ้อมครั้งแรกนะครับ
ไฮไลท์ก็อยู่ที่เจ้าพีชจิรวัตรวังทัพพันธ์นะครับผู้รักษาประตูฟอร์มดีจากทางขอนแก่น
ติดทีมชาติไทยครั้งแรกนะครับก็บอกนะครับว่าที่มาเช้ากว่าเพื่อนเนี่ย
ไม่ใช่ว่าตื่นเต้นหรือว่าอะไรแต่ที่ขอนแก่นเนี่ยมีแค่ไฟเช้านะครับ
ก็เลยมาทันก่อนเที่ยงการติดทีมชาติไทยหนนี้ถือเป็นจุดสูงสุด
ของการค้าแข้งเล่นอาชีพฟุตบอลนะครับแต่ก็ยังเกรงๆอยู่บ้างนะครับ
มันมีแค่ไฟเช้าครับที่มาทัน ไม่นั้นก็อาจจะได้จองไฟที่ขยับไปเร็วกว่านี้หน่อยครับ
ก็ผมมองว่าก็เป็นจุดสูงสุดจริงครับที่ว่าได้มีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่
แต่ว่าก็ยังเก่งอยู่ครับเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกของผมครับผม
ย้ำโปรแกรมคิงคลับนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
รอบรองวันที่เจ็ดกันยายนห้าโมงครึ่งอิรักพบอินเดียนะครับ
แล้วก็สองทุ่มครึ่งไทยพบกับเลบานอน